แต่ตอนนี้ออกจากตลาดไปหาของกินอร่อย
บอกเลยว่าของกินที่ว่าเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี
ใบตองก็ชอบชอบ
คุณชนะชอบไหมคะ ชอบอยู่แล้ว
แพนเค้กใช่ไหมล่ะ ใช่แล้ว
แล้วเป็นแบบมินิแพนเค้กเป็นแพนเค้กแผ่นเล็กอะคุณ

ใช่แต่อันนี้มันดูแบบพอดีคำอะนึกออกมาแล้วมันแบบชุ่มเนยมาก
เออดูดิ ฉ่ำไปเลย
มาคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมมากันที่หน้าธนาคารแห่งหนึ่ง
อยู่ที่เทศบาลเมืองบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
มาพบกับร้านขนมหวานขวัญใจชาวบ้านในย่านนี้
กับร้านมินิแพนเค้กโคตรเนยบายวิศวะค่ะ
ที่เขาตั้งแบบโอ้โหทำแพนเค้กโดดเด่นเป็นสง่าอยู่ตรงนี้
นี่เขาบอกเลยว่าเขาทำสดใหม่ทุกวัน
คุณรู้ไหมกลิ่นนี่หอมฟุ้งไปสามบ้านแปดบ้าน
ลอยจากบ้านโป่งไปไหนก็ไม่รู้คุณ
ไปเหมือนบ้านผมที่กรุงเทพ ไปบ้านแพ้วอะ
บ้านแพ้วเลยเหรอ ไกลเกิน ไกลไปไหม
คือคุณค่ะร้านนี้เป็นร้านของคุณจิราศักดิ์อดีตหนุ่มวิศวะนะคะ
เขาผันตัวเองออกมาขายแพนเค้กคุณ
สาเหตุที่เขาออกจากงานวิศวะแล้วมาขายของ
เพราะว่าช่วงนั้นภรรยาต้องไปคลอดบุตรไปคลอดลูก
ก็เลยลาออกมาขายแพนเค้กแทนภรรยา
เพราะว่าจะได้มีการดูแลกันอย่างใกล้ชิด
เพราะว่าถ้าทำงานประจำมันจะไม่มีเวลาไงคุณ
แถมแพนเค้กเนี่ยก็สามารถทำเงินได้ทุกวันด้วย จริงนะ
ช่วงที่ออกมาขายแพนเค้กตรงนั้น
ตรงกับช่วงโควิดสิบเก้าระบาดนะคุณ
ตลาดก็มีการปิดตัวลงไปใช่ไหม
รถทำแพนเค้กเนี่ยก็เป็นรถเคลื่อนที่ค่ะ
มันก็จะสะดวกเพราะว่าเขาไม่ได้ตั้งขายเป็นหลักแหล่ง

ก็เข็นไปขายเนี่ยถึงหน้าบ้านถึงสถานที่ต่าง
ก็สามารถสร้างรายได้ให้อย่างงามเลยนะคุณ
แต่เนื่องด้วยว่าน้ำมันมันแพงช่วงนี้
ก็เลยปรับเปลี่ยนดีกว่าไม่ไม่ตะเวนขับไปขายเรื่อยแล้ว
เปลี่ยนแผนมาหาที่เช่าขายที่หน้าธนาคารแห่งนี้
แทน แต่ถึงแม้สถานการณ์มันจะเปลี่ยนไป
แต่คุณรู้ไหมนี่ไทยรัฐทีวี

คนเขาติดใจในรสชาติความอร่อยของแพนเค้กที่นี่มาก
มาก น้องใบตองแพนเค้กเขามีแบบไหนบ้าง
มีเยอะมากเลยคือแป้งเขาเนี่ยจะนุ่ม

ขายแผ่นละสิบบาทคือแผ่นเล็กจะเป็นชุด

แล้วก็มีทั้งแบบมินิแพนเค้กธรรมดา

อย่างที่เขาทำให้เราเมื่อกี้เป็นแพนเค้กไลน์ไทยรัฐทีวีก็สั่งได้
หรือถ้าคุณชอบแบบมีหน้ามีไส้มีแยม
ใส่ได้หมดเลยหรือจะใส่ฝอยทองไส้กรอกอะไรได้เลย งั้น
งั้นสั่งเลย เอาแพนเค้กเขมนิจ สั่งอะไร

คุณคิดไหม คุณเคย คุณเคยคิดไหมอะถ้าคุณเดินไปสั่งตรงเนี้ย เขาจะทำยังไง ชอบอะแพนเค้กแพนเค้กเข็มนิด
อ่าแพนเค้กเข็มมะนิดก็ได้เดี๋ยวทำให้หนึ่งที่
เขาบอกว่าถ้าอยากชิมแพนเค้กของหนุ่มคนนี้

คุณลองโทรไปบอกเขาว่าพี่เอาแพนเค้กเขมมะนิดที่หนึ่ง

ดิฉันรู้แต่มันพูดออกอากาศไม่ได้

กำลังจะกำลังจะโทรไปเลยแต่พอคุณพูดแบบนี้ปุ๊บ
ดีกว่าเอาเป็นว่ามีโอกาสค่อยแวะไปทานแล้วกันนะคะ